ต่อที่เหตุอาชญากรรมนะครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ชุมชนลานโพย่านสาธุประดิษฐ์นะครับ
มีบ้านบริเวณของประชาชนเสียหายไปหกหลังตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนหาสาเหตุครับ
เมื่อเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่ผ่านมานะครับได้เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน ชุมชนลานโพ
ซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า แยก สิบเจ็ด เขตยานาวากรุงเทพมหานครครับ
โดยจุดเกิดเหตุเป็นชุมชนหนาแน่นมีบ้านเรือนปลูกติดกันประมาณ ยี่สิบ หลังคาเรือน
ซึ่งเพลิงไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วกินเนื้อที่กว่าสามร้อยตารางเมตร
ทำให้มีบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายไปประมาณหกหลังครับ
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้ระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงใช้เวลากว่า สามสิบ นาทีจึงสามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้
จนเหลือเพียงกลุ่มควันที่ยังคงลอยอยู่ทั่วบริเวณครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นในที่เกิดเหตุนอกจากบ้านเรือนของประชาชนเสียหายไปหกหลังแล้ว
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
มีเพียงเจ้าหน้าที่มูลนิธิและพนักงาน
ดับเพลิงบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ซึ่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขณะที่ตำรวจนครบานบางโพงพาง

เพื่อไปตรวจสอบหาสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้

ต้องให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบหาสาเหตุ
และความเสียหายที่แน่ชัดต่อไปครับ